นักสู้ที่ต้องให้กำลังใจกันในวันนี้นะครับ
ถึงคิวของยอดสนั่นสิทธิยอดทงอดีตแชมป์โลกนะครับ
วันนี้มีเรื่องราวของเขานะครับกับการกลับมาอีกครั้ง
ที่เป็นนักมวยไทยเก่งอีกมากมายซึ่งเขาก็อยากจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ

ปีกว่าแล้วที่ยอดสนั่นสิทธิยอดทงเสียเข็มขัดแชมป์โลก
ซึ่งการชกครั้งนั้นเป็นไฟล์ที่อยู่ในความทรงจำของแฟนมวยทั่วโลก
เพราะทั้งคู่ผลัดกันโดนนับเกมพลิกไปพลิกมาในช่วงต้น
ก่อนที่สุดท้ายยอดสนั่นจะแพ้คะแนนหลังครบสิบสองยก
สังเวียนที่ถือเป็นดินแดนเมกะมวยโลกอย่างสหรัฐอเมริกา
พยายามกลับมาทวงเข็มขัดอีกครั้งโดยชนะ สิบสาม ไฟล์ติดต่อกัน
ซึ่งเป็นการชนะคู่แข่งแบบไม่ครบยกถึงสิบครั้ง
แต่ก็ไม่มีคนผลักดันให้เขาสร้างตำนานอีกครั้ง
ตำนานแชมป์โลกคนที่สามสิบสองของเมืองไทยไปแบบเงียบ
พบกับโลกใหม่กับศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสาน
และจุดไฟในการต่อสู้ให้กับตัวเองอีกครั้ง
ซึ่งมันเหมือนจะไปได้สวยกับชัยชนะครั้งแรกเหนือแดเนียลมาชาไมตี้

ในที่สุดเขาก็พลาดในไฟล์ต่อมาด้วยการโดนเจียงหลงยุ่นนักสู้จีนรัดคอจนหมดสติเมื่อห้าปีที่แล้ว
หลังจากนั้นไอ้เงาปีศาจตัดสินใจกลับมาสู้อีกครั้งเมื่อปีที่แล้ว
ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงโดยเฉพาะไฟล์เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
กับช่วงสำคัญที่เขาเกือบจะเสียท่ารามอนกอนซาเลสคู่ต่อกรจากฟิลิปปินส์ในช่วงปลายยกแรก

ครั้งหนึ่งที่ผู้ชายคนนี้เคยเป็นฮีโร่ของคนไทยในฐานะนักมวยดีกรีแชมป์โลก
และปัจจุบันเขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว
แต่เขาเลือกที่จะกลับมาสู้ในกรงเหล็กอีกครั้ง
เพราะต้องการมีส่วนร่วมในการประกาศศักดาให้ทั่วโลก
แม้อายุจะล่วงเลยถึงสี่สิบสามปีแล้วก็ตาม
นี่แหละคำนิยามของฮีโร่ของคนในชาติ
ธันวาคมนี้เอาใจช่วยยอดสนั่น

ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาสามทุ่มเป็นต้นไป
ช็อตเด็ดทิ้งท้ายสำหรับคนที่เคยสงสัยว่า
ถ้าคุณมีเรื่องกับนักมวยในเวลาเพียงแค่นาทีเดียว
เอาครับใครใจถึงเราลองมาดูกัน

สั้นครับแค่คิดก็ผิดแล้ว